คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดขนาดนี้นะครับ
เดี๋ยวมีผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยรายงานมาจาก

ติดตามรายงานได้จากคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียครับ

ครับคุณศักดิ์สิทธิ์ครับคุณภาคภูมิครับ
ต้องบอกว่าแม้ขณะนี้นะครับทางโค้ชเอกและน้องๆเยาวชน
จำนวนทั้งสิ้นกว่า สิบสาม ชีวิตจะยังคงไม่ได้ออกมาจาก

ในยามที่ทุกข์ยากลำบากนะครับ
คนไทยยังคงรักและสามัคคีไม่ทอดทิ้งกันนะครับ
ที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าตลอด เก้า วัน สิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นตลอดเวลานะครับว่า
เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือภาคส่วนเอกชนนะครับ
ยังคงร่วมกันทำงานแข่งกับเวลา
เพื่อความหวังสิ่งเดียวครับคือการนำน้องๆออกมาจากตัวถ้ำ
แต่ในขณะเดียวกันนะครับการทำงานตลอดทั้งวันวันนี้
ในช่วงเย็นที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสไปพูดคุยกับบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองของน้องๆ
ที่พวกเขายังคงรอคอยความหวังสุดท้าย
ที่จะได้พบหน้าน้องๆที่จะเดินทางออกมาจากถ้ำ
พวกเขาได้มีการฝากขอบคุณเจ้าหน้าที่
และที่สำคัญเขาฝากบอกผ่านทางไทยรัฐทีวี
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงความรู้สึกของพ่อแม่ผู้ปกครองของน้องๆกันครับ
ก็ขอบคุณ ทุก
เห็นได้ดีใจแล้วครับ ค่ะค่ะขอบคุณทุกกำลัง
ใจนะคะ จะมาใจให้ วันสิบวันนะคะ

ครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าวันนี้น้องๆและโค้ชจะยังไม่ออกมาจากตัวถ้ำหลวงนะครับ
แต่ล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับหน่วยซิลนะครับ
ที่ให้ข้อมูลว่าการพาน้องๆออกจากถ้ำ
ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างการปรับสภาพร่างกายของเด็ก
รวมทั้งมีการฝึกหายใจด้วยขวดอากาศ

ก็จะใช้เวลาไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนับจากนี้

โดยใช้ถังอากาศหายใจหนึ่งถังต่อสายสองสาย
สำหรับพี่เลี้ยงนักดำน้ำและสายของเด็กนะครับ
ส่วนระยะทางการดำน้ำที่ต้องดำมากที่สุด
และไกลที่สุดคือระยะทางที่ สองร้อย เมตร
แต่การดำน้ำก็จะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลอย่างใกล้ชิด

ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู
ได้มีการเปิดเผยข้อมูลมาล่าสุดนะครับว่า
ในการให้น้องๆและโค้ชดำน้ำออกมานั้น

เพื่อนำมาให้ สิบสอง นักเตะเยาวชน
และโค้ชอีกหนึ่งอันนะครับทีมหมูป่าอะคาเดมี่
เพราะทางเจ้าหน้าที่นั้นได้รับการสนับสนุนมา
กลับเป็นไซส์ที่น้องๆไม่สามารถใส่ได้ครับ
ครับคุณผู้ชมครับและอย่างที่ผมได้บอกนะครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังคงมีการทำงานแข่งกับเวลา

และปัจจัยที่สำคัญของการพาน้องๆออกมา
ยังคงมีปัจจัยหลักๆอยู่สองปัจจัยนะครับ
คือเรื่องของการฝึกให้น้องๆสามารถดำน้ำได้

เจ้าหน้าที่หน่วยซิลก็พร้อมที่จะพาน้องๆออกจากถ้ำทันที
และปัจจัยที่สองครับคือเรื่องของสภาพอากาศ
ซึ่งปัจจัยนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญครับ

แน่นอนว่าน้ำในระดับในระดับของถ้ำเนี่ย
จะมีการเพิ่มปริมาณสูงขึ้น
และถ้ามีความสูงขึ้นเนี่ยความเสี่ยงความอันตรายก็จะมากขึ้น
และเจ้าหน้าที่ก็จะไม่สามารถนำน้องๆออกมาจากถ้ำได้นะครับ

จะมีรถบรรทุกคันสีขาวเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยร่วมกันวางแผนในส่วนนี้
ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้เองนะครับ
มีภาคเอกชนครับที่มาร่วมสนับสนุน
แล้วก็มาร่วมทำงานอีกหนึ่งหน่วยงาน
คือในส่วนของการปูพื้นในลักษณะของพื้นคอนกรีต
เพื่อที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่สามารถลำเลียงน้องๆออกมาจากถ้ำ
ได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็ไม่เกิดการลื่น
ในระหว่างที่นำตัวส่งมาขึ้นรถเพื่อไปรักษา
และนี่ ที่หน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนขณะนี้
ณัฐพงศ์ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ครับขอบคุณคุณณัฐพงศ์มากนะครับ

การทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างในถ้ำก็มีการฝึกน้อง
ในเรื่องของการดำน้ำแล้วก็เรื่องของการรักษาตัว
ให้แข็งแรงขึ้น ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับอืม
ก็เป็นห่วงเรื่องของสภาพอากาศ
ถ้าเกิดว่ามีฝนตกลงมาอีกปริมาณน้ำในถ้ำก็จะสูงขึ้น
สูบน้ำก็จะต้องเข้มข้นระดมสูบน้ำกันยิ่งขึ้นด้วย